กัปตันกบสุชาวนุษนุ่มนะคะล่าสุดนะคะก็ออกมา
ประกาศอำลาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ค้าแข้งมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ
สุชาวนุชนุ่มนะคะประกาศอำลาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองนะคะ
โดยในข้อความก็กล่าวขอบคุณนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรแล้วก็แฟนบอลที่สนับสนุนมาตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งณตอนนี้นะคะกัปตันกบสุชาววัย สามสิบหก ปีก็เป็นกำลังสำคัญของบุรีรัมย์ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาในปี สองพันสิบ
พาทีมคว้าถ้วยแชมป์มากมาย ยี่สิบห้า ใบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยลีก หก สมัย